มีหลายกระแสค่ะว่าการเลือกตั้งอาจจะเลื่อนออกไป
อาจจะไม่ใช่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีนี้นะคะ
วันนี้เนี่ยมีการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีก็ต้องออกมาตอบคำถามในเรื่องนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์กันว่า
พระราชกฤษฎีการเลือกตั้งน่าจะมีการประกาศออกมา
จริงแล้วน่าจะสักปลายปีหรือไม่ก็ต้นปีนี้

ก็เลยมีการพาดหัวข่าวไปเยอะค่ะว่าอาซอแวว

นายกรัฐมนตรีก็เลยออกมาตอบคำถามนะคะ
ถึงความชัดเจนเรื่องของการกำหนดวันเลือกตั้ง
ที่หลายฝ่ายจับตาว่าจะเลื่อนออกไปตามกระแสข่าวไหม
การจะเลื่อนออกไปอีกหรือเปล่าอยู่ที่กรกต.

แต่วันนี้ยังไม่มีประกาศพระราชกฤษฎีกา
เลือกตั้งในราชกิจจานุเบกษาตามที่เคยคาดการณ์เอาไว้
เพราะกรกตจะต้องพิจารณารายละเอียดต่างและประกาศใช้ภายในสัปดาห์นี้
ถ้าล่าช้า ก็จะกระทบกับกิจกรรมที่เตรียม พร้อมไปสู่การเลือกตั้ง ภาค การเกษตรกร ซึ่งเราให้ความสำคัญเป็นที่สุดนะครับ ทำเรื่องต่อไปที่ แล้วก็หลายอย่างก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับวันเลือกตั้งเหล่านี้ก็กกตเป็นผู้กำหนดอยู่แล้วนะหลังจากมีการกำหนดพระราชพิธีรายละเอียดมารวมทั้งพิธีที่เกี่ยวเนื่องที่ผมกล่าวไปแล้วนี่ก็สุดแล้วแต่ว่าจะว่าอย่างไรกันนะครับสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญมากที่สุดขณะนี้คือ งานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
สำคัญสำหรับคนไทยและประเทศไทยนะก็เราสามารถดำเนินการคู่ขนานไปด้วยได้นะครับ นายกรัฐมนตรีบอกว่าแม้พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งจะประกาศใช้แล้ว
แต่การลงพื้นที่ของคณะรัฐมนตรียังคงมีอยู่
เพราะว่าเป็นการทำหน้าที่ของรัฐบาลตามปกติ
แก้ไขปัญหาของประชาชนไม่เกี่ยวกับพรรคการเมือง
ไม่ใช่การหาเสียงเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้ลงเลือกตั้ง
ตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจว่าจะร่วมงานกับพักพลังประชารัฐ
หรือพักการเมืองใดหรือไม่ถ้ามีการถูกทาบทาม
แล้วก็ย้อนถามในอาทิตย์อุไรรัฐที่เตรียมถวายดีกายุติการเลือกตั้ง
อ้างว่ากติกาไม่เป็นประชาธิปไตยอาจจะเกิดความขัดแย้ง
ต้องคิดเองว่าสมควรหรือเปล่าเป็นผู้ใหญ่คงทราบดี
เพราะที่ผ่านมามีแต่นักการเมืองเถียงกันไปเถียงกันมาไม่ใช่ประชาชน
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกสั้นนะคะ
รวมถึงเรื่องของพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ก็บอกว่าตอนนี้มีความพร้อมในการดำเนินการ
คือทางรัฐบาลเขามีการเตรียมความพร้อมเป็นการภายในอยู่แล้วในเบื้องต้น
ส่วนเรื่องของการเลือกตั้งเป็นเรื่องที่กกตจะพิจารณาว่าเลื่อนหรือไม่เลื่อน ครับ
พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกตก็เลยบอกว่า
การที่ไม่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งออกมาในวันนี้
ก็ไม่ได้หมายความว่าการเลือกตั้งจะเลื่อนออกไป
แต่ยอมรับว่าที่ประชุมกรกตคงจะหารือถึงกระแสข่าว
การเลื่อนการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเพราะว่ากระแสข่าวออกมาเยอะ
ยืนยันว่ากระแสข่าวที่ระบุว่ามีคนในสำนักงานกกต.
โทรศัพท์ไปพักการเมืองต่าง
แจ้งว่าจะมีการเลื่อนการเลือกตั้งเนี่ยค่ะ
เลขาธิการกรกตยืนยันว่าไม่จริง
เพราะไม่มีใครรู้เรื่องเลื่อนหรือไม่เลื่อนการเลือกตั้ง
ยังคงยืนยันทุกอย่างเป็นไปตามรถแมพ
ส่วนกรณีปัญหาบัตรเลือกตั้งตอนนี้
แล้วก็พูดติดตลกสั้นกับนักข่าวนะคะ
บอกว่าลูกชายบอกว่าทุกวันนี้มีแต่คนยกนิ้วให้ตัวเอง

ยกนิ้วคุณพ่อเลยเรื่องเลือกเลือกเลือกตั้งอะ

ก็ มีความเคลื่อนไหวจากฝ่ายการเมืองนะครับ
เกี่ยวเรื่องการกำหนดวันเลือกตั้งนะฮะ
คุณอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า
ที่รอกันอยู่ในขณะนี้ก็คือการตราพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง
ส่วนปัจจัยเกี่ยวกับพระราชพิธีสำคัญมั่นใจว่ารัฐบาล
ซึ่งมีหน้าที่อยู่นั้นก็จะทำงานได้อย่างเต็มที่ และประสบกนิกรชาวไทยก็คงจะรวมใจกัน
ให้พระพิธีเป็นไปอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติและราบรื่นนะครับ
นอกจากฝ่ายการเมืองแล้วยังมีความเคลื่อนไหวจากสภาประชาชนปฏิวัติสันติแห่งชาติ
นี่ฮะนำโดยพระสมานศรีงาม วันนี้เดินทางไปยื่นหนังสือกับกกต.
ขอเรียกร้องกรกต ไม่ให้ออกประกาศกำหนดวันเลือกตั้ง
ก่อนที่จะมีงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษในช่วงวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคมนี้
เนื่องจากเห็นว่าการเลือกตั้งการหาเสียงรวมไปถึงการจัดตั้งรัฐบาล
จะส่งผลต่อบรรยากาศอันดีในการร่วมเฉลิมฉลองพระราชพิธีอันยิ่งใหญ่